ส่วนอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความสนใจจากเรียกได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่

วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปทำความรู้จักกับ
สวนเกษตรแบบผสมผสานที่เขาปลูกทุเรียน
สำหรับขายนอกฤดูกาล
รายได้จะงามแค่ไหนตามไปดูกันเลยค่ะ
อีกทางรอดในยุคโควิด สิบเก้า ระบาด
เปลี่ยนมาทำสวนเกษตรแบบผสมผสาน
และปลูกทุเรียนขายนอกฤดูกาล
นี่เป็นอาชีพใหม่ของอดีตเทรนเนอร์ฟิตเนส
ที่เคยทำงานอยู่ในกรุงเทพค่ะ

ไปกันที่นี่ค่ะสวนทุเรียนสวนสละพ่อนาย

คุณอัครเทพเสมอสมอายุ สามสิบ ปีหรือบอม
ชาวบ้านบ้านบ่อลิงตำบลโนนสมบูรณ์
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ทุเรียนในสวนของคุณบอมได้รับผลตอบรับดีมากค่ะ
ปลูกในสวนเกษตรแบบผสมผสาน
และทำทุเรียนนอกฤดูขายค่ะ
การกลับมาสารต่ออาชีพทางบ้านของคุณบอม
ก็เพราะพิษโควิด สิบเก้า ระบาดหลายระลอก
จากที่เป็นเทรนเนอร์ฟิตเน็ตในกรุงเทพ
ตอนนี้คุณบอมก็เป็นเกษตรกร
ทำสวนเกษตรแบบผสมผสานบนพื้นที่สิบเจ็ดไร่
มีต้นทุเรียนจำนวนสี่ร้อยต้น
ทั้งหมดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองค่ะ
อายุของต้นก็ประมาณแปดปี
คุณบอมใช้วิธีปลูกขายช่วงนอกฤดูกาลค่ะ
เพื่อหวังเพิ่มมูลค่าให้ทุเรียนของตนเอง

ในกิโลกรัมละสองร้อยบาทขึ้นไป

คุณบอมกลุ่มลูกค้าอยู่ที่ไหนบ้างคะ

อาศัยการช่องทางออนไลน์
แล้วก็เขาจะบอกต่อกัน
คุณบอมเคยนำทุเรียนที่ปลูกให้กลุ่มลูกค้าชิมค่ะ
และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขายได้ทางออนไลน์
ก็คาดว่ามาจากการบอกต่อๆกันค่ะ
ผมโพสต์เฟซบุ๊คแค่วันเดียวครับ
ยอดจองก็มามาเต็มหมดแล้วครับ
ทุเรียนของอำเภอเสริงสางนั้นมีจุดเด่นคือ
กลิ่นจะไม่แรงเนื้อละเอียดเป็นครีมรสชาติดี
ทำให้เป็นที่นิยมอย่างมาก
ที่นี่นอกจากจะมีทุเรียนแล้ว
ก็ยังมีการปลูกพืชผสมผสานเช่น
ดอกดาวเรืองมันม่วงญี่ปุ่นและสละอินโด
ซึ่งผลผลิตในสวนสามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปี
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเดือนหนึ่ง
ก็ไม่ต่ำกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาทเลยล่ะค่ะ
แถมยังเปิดให้เป็นพื้นที่เกษตรการท่องเที่ยว
และศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนด้วยนะคะ

โอ้โห

สำหรับใครที่สนใจเขาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะ
ยังไงคุณผู้ชมที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันไปได้เลย